กลับมาในกรุงเทพหลังจากที่มีการก่อเหตุ

แล้วก็ตำรวจนั้นไปจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยสองราย
แม่ของผู้ต้องสงสัยเดินทางเข้ามากรุงเทพแล้ว

ลูกชายเป็นคนดีแล้วขอให้

แล้วก็เสื้อเชิดมีกระเป๋าเป้
มีหมวกมีหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าแบบนี้
แล้วมันก็ไปคล้ายกันกับผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุในจุดอื่นอื่นนะฮะ

ส่วนราชการก็ลักษณะการแต่งกายคล้ายกัน
ตอนนี้อยู่ระหว่างการหาความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
กับเหตุเพลิงไหม้สี่จุดที่ศูนย์การค้าแถวประตูน้ำนะครับ
เมื่อวานอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้หลายคนนั้นมีการตั้งคำถาม
ก็คือผู้หญิงคนที่เดินทางมา นางรอฮานิงมาฮัมมะ
ซึ่งเป็นแม่ของนายลูไอพร้อมกับครอบครัวของนายวินดันด้วย
ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีวางระเบิดที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เดินทางมาด้วยรถไฟจากนราธิวาสเข้ามาที่กรุงเทพ
เพราะลูกชายเขาโดนจับตัวไปนะฮะสามวันแล้วติดต่อไม่ได้ร้อนใจมาก
ครอบครัวเดินทางมาที่กรุงเทพโดยใช้รถไฟขบวนเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองส่วนเอกรกนราธิวาส
มาลงที่สถานีรถไฟหัวลำโพงเพื่อขอมาพบกับลูกชาย
แล้วมาถามความจริงอยากจะถามจากปากลูกเองว่าลูกลูกทำจริงหรือเปล่า
ถ้าทำไม่ทำลูกบอกแม่มาแม่อยากรู้
นางรอฮันนิงแม่ของนายลูไอบอกว่าจนถึงตอนนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนติดต่อไปหาเลย
จริงแล้วการจับลูกต้องมีคนติดต่อไปหาแม่ เพื่อชี้แจงกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไปบอก
แต่ไม่มีแม่รออยู่นานมากสามวัน
อยากจะให้แจ้งหน่อยว่าลูกปลอดภัยดีไหมให้โทรมาได้ยินเสียงลูกก็ยังดี
เด็กในพื้นที่รอให้ลูกชายเขากลับไป
ถ้าลูกชายทำผิดจริงหรือไม่ผิดอย่างไร
ขอให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
พร้อมทั้งอยากจะให้เจ้าหน้าที่นั้นให้ความเป็นธรรมกับลูกชายด้วย
จนถึงเมื่อวานเนี่ยสามวันแล้วไม่มีการติดต่อใดเลย

เรียนจบปริญญาตรีกำลังวางแผนจะเรียนต่อปริญญาโท
แล้วภาพในวงจรปิดเนี่ยไม่เหมือนลูกเลย
ลูกเดินทางมากรุงเทพเพราะจะมาเที่ยวหลังจากการทำวิจัยเรียนปตีเสร็จ
เห็นว่าลูกเหนื่อยก็เลยอนุญาตให้มาเที่ยว
ปกติลูกชายจะมาเที่ยวกรุงเทพสองสามครั้งแล้วนะฮะ

โดยชื่อว่าลูกชายไม่ได้เป็นคนลงมือทำ
แล้วน่าจะเป็นแพ้ของคดีนี้ครับ
แม่ขอแค่ทราบข่าวว่าตอนนี้น้องอยู่ที่ไหน
แล้วก็ปลอดภัยปลอดภัยอย่างไง

กำลังรอดูน้องอยู่ น้อง
น้องนักเรียนของของน้องลูไอเนี่ย

ไหนตอนนี้แค่นั้น
เรื่องของการสืบสวนสอบสวน ค่ะ

หลังจากนี้ทางด้านของแม่ผู้ต้องสงสัย

และจะเดินหน้าเรียกร้องความเป็นธรรม
ต่อไปนะครับ ค่ะคือตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็พย
ยายามมองหาความเชื่อมโยงของกลุ่มผู้ต้องสงสัย

หลายคนพยายามทั้งเชื่อมแล้วก็ทั้งโยง

แบบไหนบ้างนะคะ นางนฤมลพี

จำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมา

สืบสวนสอบสวนเหตุระเบิดป่วนกรุงนี่แหละ

แล้วพลเอกประยุทธ์จันโอชา

แจ้งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบทันที

ชับผบตรนะคะให้สอบสวนผู้ต้องสงสัย
ให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมยิ่ง

ติดต่อไม่ได้มาสามวันแล้วก็ยืนยัน
ว่าตำรวจดูแลผู้ต้องสงสัย

ทีนี้มันมีประเด็นร้อนเกิดขึ้น
กี่ยวกับการเมืองและเรื่องระเบิด พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เต
มียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทยเนี่ยพูดบอกว่า
เอ๊ะรัฐบาลอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์
นี้หรือเปล่า พอออกมาพูดแบบนี้ก็เป็นเรื่องสิคะ
นายธนกรวังบุญคงชนะรองโฆษกพรรค

เลยบอกว่าโอ้โหส่วนตัว
หวังมากนะกับอดีตพบตรคนนี้
เป็นผู้หลักเป็นผู้ใหญ่ของบ้าน

ทำร้ายประเทศและประชาชนน่ะ ย้ำอีกครั้ง
ประชาชนมีความสุขดีมากว่า ห้า ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นใครที่ก่อเหตุความวุ่นวาย
ใครอยู่เบื้องหลังเหตุระเบิดปวดเมืองนี้ขอสาบแช่งคนทำ
และขอให้ได้รับกรรมที่ก่อโดยเร็ว อีกหนึ่งคนแหมมีประเด็นมีกระแสที่ไหน
ไม่พลาดที่นั่น ปารีนาไกรคุปชื่อนี้จำให้ดีนะคะ มาอีกแล้วฮะ
เอาคือมีปัญหากับการภาษาของคุณปรินามากเลย
ขอให้คนที่ไม่รู้จะใช้คำว่ายั้วหรือยั่วยุยั้วที่แปลว่าโมโห

ขอให้คนที่ยั่วยุเยาวชนให้โดนจับให้หมด
เนี่ยแล้วก็มีการโพสต์รูปคือรูปนี้เป็นรูปของนายธนทร
จึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
กับคุณช่อพันนิกาวานิสโฆษกภักดิ์แล้วคนตรงกลางเนี่ยที่เธอวงไว้

หน้าตาเหมือนผู้ต้องสงสัย

แฮชแท็กอันนี้เหรอที่เรียกว่าประชาธิปไตย
แฮชแท็กฝากรัฐบาลจัดการผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคน

แล้วก็โพสต์หลายอย่างคุณผู้ชมอยากใครอยากรู้ไปดูเอาในเฟซบุ๊คเขาเองก็แล้วกันนะคะ
ไม่ขออ่านเนอะเพราะว่ามันเยอะมากจริง
แล้วก็เนี่ยคำพูดต่างนานานะ
ล่าสุดของล่าสุดนายยิ่งชีพอัชฌานนท์ผู้จัดการไอลอว์
ที่อยู่ระหว่างร่วมงานเสวนาที่มอปัตตานีโพสต์เฟซบุ๊กเลย
เล่าบอกว่า สาม สิงหาคม
เขาได้เจอกับผู้ชายที่ปรากฏในรูปที่ถูกเชื่อมโยง
ว่าเป็นผู้ต้องหาลอบวางระเบิด
ผู้ชายคนนี้มีชื่อว่ามายุฟอยู่กลุ่มเพอร์มัส
ผู้ชายคนนี้อยู่ร่วมงานเสวนาที่คณะรัฐศาสตร์จังหวัดปัตตานี
ระหว่างที่ผู้ต้องสงสัยยังถูกควบคุมตัวอยู่ที่ไหนสักแห่ง
ไม่เปิดเผยแล้วก็บอกด้วยว่า
เพื่อไม่ให้ข้อกล่าวหามาถึงตัวน้องให้เสียหาย
โดยไม่เกี่ยวข้องด้วย รวมถึงลามไปยังงานที่กลุ่มเพอร์มัสทำอยู่
เลยขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกร่วมกันและเป็นหลักฐานให้กับน้องด้วยครับ
เนี่ยฮะก็พยายามจะไปโยงกันจนมันสับสนวุ่นวายไปหมดเลยนะฮะ
คือสื่อก็ดีคือวงการการเมืองก็บอกว่าสื่อเสี่ยมหรือเปล่า
ทำไมต้องไปโยงว่าถามว่ามันเกี่ยวกับการเมืองไหม
ประชาชนคิดไปเองหรือเปล่าว่าเกี่ยวกับการเมือง
เอ้าคนการเมืองเองก็โยงกันเองเหมือนกัน

วงหน้าเขาจะชัดเจนเป็นที่ฉันที่ฉันฟ้องแล้วมั้งเนี่ย
คุณผู้ชมเรื่องที่เกิดขึ้นตระหนักได้แต่ว่าอย่าตระหนกนะคะต่อ